คุณผู้ชม ทั้งสองท่านด้วย
เสื้อเรื่องพญานาคบ่

ก็รู้ใครก็ดูเห็นว่าเนี่ยงูเขียวอะเนาะ แต่ตัวมันใหญ่มากก็เรียกว่าเป็นพญางูเขียวแต่คนที่เขาถ่าย อืม
ไว้เขามีความเชื่อมากกว่านั้นบอกว่าเอ้ยไม่ใช่งูเขียวธรรมดาแล้วนี่พญานาคหรือเปล่ามีความเป็นไปได้ไหมเราก็ไม่เคยเห็นนะพญานาคหน้าตาเป็นยังไงแต่เท่าที่เห็นอย่างเงี้ยชาวเน็ตเขาดูคลิปนี้แล้วเขาก็
คอมเมนต์ไปต่างนานา อย่างแรกเขาบอกว่าไม่ใช่ไม่น่าใช่
พญานาคหรอกพญานาคตัวใหญ่กว่านี้ตามตำนานความเชื่อ
ที่เห็นอยู่เนี่ยน่าจะเป็นแค่บริวาร เป็นระดับบริวาร
เป็นแบบว่าน่าจะเป็น เป็นเป็นแบบว่า อะไรอะไร
พูดอะเค้นออกมาอีกนิดเดียวเป็นอะไรเป็นอะไรเร็วอีกนิดนึง แค่ซุปเปอร์
เซอร์ ยังไม่ทันจะถึง manager โอ้โหคุณเปรียบเทียบให้เห็นภาพ
แบบนั้นเลย ยังไม่ที่สุดว่าอย่างนั้นเถอะ อ่าเป็นระดับชั้นของบริวารไง
เออแต่ยังไม่ได้พิสูจน์จริงว่าเป็นระดับไหนของของการเป็นบริวารของพญานาค
ไม่แต่งูเขียวเขาก็เชื่อว่าเป็นบริวารของพญานาคอยู่แล้วตามความเชื่อเขาไง
เอาแต่อย่างนี้ละกันดูแล้วต้องใช้วิจารณญาณด้วยเพราะดูจากตัวนี้
งูเขียวเนี่ยนะมันสวยแล้วมันเชื่องดูมันไม่ได้มีท่าทางดุร้ายแล้วมันเล่นน้ำอย่างสบายจิตสบายใจ
น้ำแดงวางอยู่ด้วยอะดูสิแต่ว่างูก็คืองูอะคุณ
อย่าไปเข้าใกล้เลยเนาะอันตรายนะคะมา